ท่านผู้ชมครับมีโจรขโมยข้าวเปลือกที่ขอนแก่นนะฮะ
ไม่ได้ขโมยน้อยนะฮะสี่สิบกระสอบครับ
แอบเข้าไปในยุ้งข้าวของชาวนาที่ จังหวัดขอนแก่นนะครับ
ในตำบลสวนหม่อนอำเภอมันจาคีรีแล้ววิธีการนี่สุดแสบมากนะ
คุณลุงเจ้าของบ้านเนี่ยบอกว่า
มันคงมาทุกวันเอากระดูกมาให้
หมาที่เลี้ยงไว้กินทุกวันแทะทุกวัน
จนวันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้นะครับ

มันปีนเข้าไปในยุ้งข้าวเนี่ยนะฮะ
ทางบริเวณช่องจัวใต้หลังคาที่
ปิดด้วยลวดตะข่ายเอาไว้กันนกกันหนูนะเนี่ยมันปีนเข้าตรงเนี้ย
แล้วก็ ตัด ช่องที่เป็นตะข่ายออกนะครับ
เพราะว่ามีเม็ดข้าวเปลือกในร่วงอยู่กระจายเต็มพื้นยุ้งข้าวเลย
แล้วก็ค่อยค่อยหย่อนลงไปทีละกระสอบทีละกระสอบอืม
สี่สิบกระสอบฮะ อุ้ยกระสอบหนึ่งก็หนักมากนะ
มันต้องใช้เวลาพอสมควรเลยอะ คงจะมาหลายคนหรือยังไง
หมาไม่เห่าสักแอะ หมาไม่เห่าเลย ไม่เห่า มัวแต่แทะกระดูกอยู่เนี่ย
เจ้าของบ้านคือนายชายชาติเคี้ยมคมอายุหกสิบแปดปีนะครับ
ก็ทำนานะฮะก็พาไปดูยุ้งข้าวที่ตั้งอยู่ที่มุมรั้วบ้านนะครับ
ในตำบล บ้านสวนหม่อนอำเภอมันจากคีรีนะครับ คุณลุงชายชาติบอกว่าบ่ายเมื่อวานนี้มีเพื่อนบ้านเดินผ่านมาที่บ้าน
แล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำไมข้าวเปลือกมันหล่นเรียราดอยู่ข้างบ้านเต็มไปหมด
ก็เลยรีบเอากุญแจไปเปิดประตูยุ้งข้าวเปิดเข้าไปดูพบว่าข้าวเปลือก
ห้าสิบสอง กระสอบที่เก็บเอาไว้สีกินเองแล้วก็เอาเป็นเมล็ดพันธุ์ด้วย
ถูกคนร้ายขโมยไปสี่สิบกระสอบฮะค่ะเหลือไว้ให้ดูต่างหน้าสิบสองกระสอบ
กระสอบหนึ่งก็หนักประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กิโลกรัม ถ้าเอาไปขายเนี่ยจะขายได้กิโลกรัมละ สิบห้า บาท
เป็นโรงอ่าเป็นข้าวเปลือกนะตกหนึ่งกระสอบหนึ่งก็สี่ร้อยกว่าบาท
สี่สิบกระสอบก็สักหมื่นแปดนะครับ ลุงชัยชาติตั้งข้อสังเกตว่าในช่วงเดือนกว่าๆที่ผ่านมาทุกเช้า
จะเห็นหมาที่เลี้ยงไว้ที่บ้านซึ่งปกติมันดุมาก
มันจะนอนแทะกระดูกชิ้นใหญ่ทุกเช้าเลย แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะ
คิดว่าเออคงไปคาบมาจากไหนหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยนะครับ จนมาเกิดเหตุคนร้ายมาขโมยข้าวในยุ้งเนี่ย
ก็เลยเชื่อว่าคนร้ายคงจะวางแผนมาเป็นเดือน ด้วยการผูกมิตรกับสุนัขที่บ้านก่อน
เอากระดูกมาให้แทะทุกวันทุกวันทุกวัน เมื่อวานนี้วันก่อเหตุ
ก็เลยมาจัดการได้แบบสงบเรียบร้อยหมาไม่เห่าเลยฮะ
ถือว่ามันทำงานอย่างได้ผลมากไอ้โจรคนนี้
คือชาวนาธรรมนาเนี่ยได้ข้าวมาเนี่ยนอกจากจะขายให้โรงศรีแล้วเนี่ย
เขาต้องเก็บเอาไว้กินเองด้วยเอาไว้ทำเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ
อ่าที่หายไปเนี่ยก็เป็นส่วนที่จะเก็บเอาไว้เนี่ยแหละ
ลุงชายชาติบอกว่าก็คงไม่แจ้งความนะฮะคือไม่ใช่ว่าใจดีนะ
แต่ว่าคุณลุงบอกว่าก็ถือว่าเป็นคราวเคราะห์ก็แล้วกัน แต่ทีนี้ปัญหาคือว่าไม่อยากจะมีเรื่องมีราวมีคดีความอะไรอีก
เพราะว่าเป็นห่วงหลานสาวหลานสาวอยู่ที่บ้านเนี่ยกำลังโตเป็นสาวอืม
ถ้าแจ้งความตำรวจตามตัวมันได้จับมันได้ดำเนินคดีมัน
ก็ไม่รู้ว่าจะติดคุกสักนานมากน้อยขนาดไหน เกิดมันแค้น มันออกจากคุกมา
มันมาตามราวีอีกทีนี้เป็นห่วงคนที่บ้านเป็นห่วงหลานสาว
เห็นใจคุณลุงอะ ก็เลยอะก็มันอยากได้ก็ให้มันไป เนี่ยฮะ ค่ะ